ชบูรณ์ที่เมื่อวานนี้ค่ะไปพบศพ
ผู้ชายอายุสิบหกปีคนนึงเสียชีวิตอยู่นะคะ
คือลักษณะคือข้อมือซ้ายเกือบขาดแล้วแขนขวาเหลือแค่ข้อศอก
ไส้เนี่ยทะลักออกมาเลยนะคะคาดว่าถูกทำร้ายร่างกายก่อน
แล้วค่อยนำศพเอาไปทิ้งไว้จุดที่พบศพนะคะ
ตัวคุณย่าของผู้เสียชีวิตเนี่ยบอกว่าก็ฝันฝันว่าไปงานศพ
สุดท้ายโอ้โหมารู้ว่าหลานตัวเองเสียชีวิต
ตอนนี้ก็เลยมีการทำพิธีนะคะญาตินิมนต์พระไปทำพิธี
เรียกวิญญาณกลับบ้านนะคะ
ญาติของผู้เสียชีวิตนิมนต์พระสงฆ์สี่รูปค่ะ
มาทำพิธีเรียกดวงวิญญาณผู้ตายกลับบ้านที่จุดเกิดเหตุนะคะ
ตรงนี้ก็คือข้างทางของถนนสายหนึ่งหนึ่งสาม
หลักกิโลเมตรที่สี่สิบเจ็ดที่อำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์
ครับเพราะว่าไปพบศพเมื่อวานนะคะ
นายการวินหรือแบงค์บุญธรรมอายุสิบหก
สภาพศพคือนอนหงายมีแผลถูกของมีคมฟันที่บริเวณท้ายถอย
ข้อมือซ้ายเกือบขาดนะคะแขนขวาจากข้อมือถึงข้อศอกหายไป
เหลือแต่กระดูกค่ะที่หน้าท้องเนี่ยโอ้โหคือขออภัยคุณผู้ชมนะคะ
คือไส้ทะลักออกมาเลยจริงจริง ในตัวผู้ตายมีโทรศัพท์มือถือเครื่องหนึ่งนะคะ
จากการชนะสูตรพลิกศพเนี่ยคาดว่าเสียชีวิตมาแล้วประมาณ สามถึงสี่ วัน
จากการสอบถามญาติญาติก็ได้ข้อมูลมาว่าผู้ตายพ่อแม่เนี่ย
เขาแยกกันอยู่แม่อยู่จังหวัดพิจิตรพ่อเป็นช่างอยู่อู่ซ่อมรถในตัวตลาดชนแดน
ผู้ตายก็ไปทำงานแล้วก็พักอยู่กับพ่อบ้างอะนะคะ
วันเกิดเหตุในพื้นที่ตำบลดงขุยเขาจัดงานงิ้วประจำปี
ผู้ตายก็หายออกไปช่วงเวลานั้นนะคะพ่อก็คิดว่ากลับไปนอนบ้านย่า
ช่วงวันหยุดผู้ตายก็จะไปนอนบ้านย่าบ่อยๆนะคะด้วยความที่
ก็แยกกันอยู่เดี๋ยวจะย่าพ่อแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะวันหยุดก็จะกลับไปนอนกับย่าก็เลยไม่รู้
ว่าที่หายไปอะหายไปไหนครับญาติก็ต่างคนต่างเข้าใจว่าอ๋อคงอยู่บ้านพ่อ
เขาอยู่บ้านย่าคือต่างคนต่างเข้าใจว่าไปอยู่กับญาติสักคนนึงอะ
ย่าของผู้เสียชีวิตค่ะคุณย่าวันนาบุญธรรมอายุสี่สิบสี่
อายุแค่สี่สิบสี่แต่เป็นคุณย่านะคะก็บอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ย
หลานไม่ได้กลับมานอนที่บ้านเพราะน้องบอกกับทางร้านว่าจะไม่ออกไปไหน
ตอนเย็นเพื่อนมารับไปเที่ยวงานงิ้วตำบลดงขุย แล้วก็ไม่มีใครเห็นอีกเลยค่ะ
ญาติญาติก็ไม่ได้สงสัยอะไรเพราะก็คิดว่าอ๋อถ้าไม่นอนที่ร้าน
ก็คงจะมานอนที่บ้านถ้าไม่นอนที่บ้านก็คงอยู่ที่ร้านประมาณเนี้ย
ครับ คุณย่าบอกก็มีรางสังหรณ์เหมือนกันฝันว่าไปร่วมงานศพ
แต่ก็ในฝันไม่รู้ว่างานศพใครแต่กลายเป็นว่าเนี่ยค่ะ
หลานมาเสียชีวิตก็จะต้องไปร่วมงานศพหลาน
คุณย่าบอกคนร้ายโหดจังเลยนะคะหลานย่าตัวนิดเดียว
ทำไมทำได้ลงคอแบบนี้ ก็เสียใจนะมันมันฆ่าเยี่ยมโหดเกินอะ
เด็กตัวแค่นี้เขาตัวนิดเดียวเองก่อนหน้านั้นก็ฝันว่าเหมือนมีงานศพอะ
แต่ก็ไม่ได้คิดอะไร อืม เหมือนมีงานศพที่บ้านใช่ไหมหรือไง
เหมือนได้ไปงานศพแต่ไม่ใช่ที่บ้านเหมือนได้ไปงานศพบอกแฟนอยู่
เล่าให้แฟนฟังเอ๊ะทำไมอยู่ฝันเห็นเหมือนมีงานศพได้ไปงานศพ
ด้านพ่อของผู้เสียชีวิตค่ะนายชรินบุญธรรมอายุสามสิบสอง
บอกว่าวันเกิดเหตุลูกชายหยุดงานมีคนเห็นครั้งสุดท้ายก็คือคุยโทรศัพท์
แล้วก็ออกไปมีเพื่อนมารับแล้วก็เงียบหายไปเลยนะคะครับ
ทางร้านก็เข้าใจว่าน้องกลับบ้านเพราะว่าตรงกับวันหยุด อืม
ตอนนี้ก็กำลังเตรียมงานศพเพื่อรอรับศพลูกชาย
ศพลูกชายคืออยู่ระหว่างการชนะสูตรของเจ้าหน้าที่อะค่ะ
รู้เรื่องเมื่อวานนะดิ อืม พอดีเถ้าแก่ที่ร้านเขาไปบอกว่า อ่า เจอน้อง อืม
เขาว่าไงบ้างครับเขา บอกว่า คุยโทรศัพท์โทรศัพท์แล้วก็
แล้วก็เปลี่ยนชุดออกมาจากร้าน อ๋อคุยโทรศัพท์ ครับประมาณเนี้ย
มีคนมารับใช่ไหมมีมีเขาว่าเป็นเพื่อนของน้องเขาครับ
มารับไป อืม ครับจากนั้นก็ติดต่อไม่ได้เลย
ก็เงียบไปเลยครับ อืม เจ้าหน้าที่ก็คาดว่าผู้ตายคงจะถูกทำร้าย
แล้วเอาศพไปทิ้งไว้ตรงนี้ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการชนะสูตร
ที่โรงพยาบาลนเรศวรจังหวัดพิศนุโลกนะคะเพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตนะคะ
แล้วก็จะต้องตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีเพราะว่าตอนนี้ยังไม่รู้สาเหตุ
ยังไม่รู้ที่มาที่ไปเลยนะคะ อืม โอ้โห ท่านผู้ชมครับ